เห็นเป็นนางเอกสวยหวานเรียบร้อยตลอดค่ะ
แต่ถึงเวลาที่ต้องช่วงชิงหนุ่มในฝัน
ถึงต้องออกมาลั่นกลางโซเชียลแบบนี้เลยนะคะว่า

คือเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมแม่แอฟไปให้สัมภาษณ์ในรายการนึงเนี่ยรายการพี่เติ้ลเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วก็มีคำถามถึงหนุ่มในฝันของแม่นะคะว่าแม่ชอบแบบไหน
คือแม่ก็ตอบนะคะว่าจริงสายฝ่อแม่ก็ชอบนะจ๊ะ

ลีโอนาโดดิคาปิโอไงพระเอกไททานิก
แต่หลังมาเนี่ยนะคะหนุ่มเกาหลีมันก็หล่อนะ

แต่เขาดันแต่งงานไปแล้วกับแฟนนักข่าว

ก็เหลือหนึ่งเดียวนี่แหละค่ะที่ทำให้หัวใจแม่เนี่ยกระชุ่มกระชวยนะคะ

เจ้าของฉายาลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชีย

เป็นพระเอกซุปตาแดนกิมจิเกาหลีนั่นเองค่ะ

แต่เขาจะแต่งงานไปได้ยังไงในเมื่อแม่แอฟยังอยู่ตรงนี้ยังไม่แต่งเลย

จริงคุณผู้ชมแอบมโนนิดนึงค่ะ

ทีนี้ก็มีไอจีเพจนึงเนี่ยแหละค่ะเข้าไปแซวแม่แอฟนะคะ
พร้อมกับส่งสารท้ารบเลยนะคะ

เออผลปรากฏว่าไงรู้ไหมคะ

ขอเถอะ

ถึงกับเอ่ยปากบอกว่าเนี่ยโค้งสุดท้ายเหมือนกันแล้ว

ถ้าระดับแม่แอฟเอ่ยปากขอสักขนาดนี้
แต่ว่ากงยูเนี่ยก็เป็นนุ่มในฝันของสาวทั่วประเทศแหละนะคุณนะ
เพราะว่าเขาก็หล่อจริงฝีมือการแสดงก็สุดยอดเลยนะคะ
ก่อนไปแม่แอฟจริงให้พี่แจ๊กรีนก่อนก็ได้นะคะ
โค้งสุดท้ายนะอันนี้แบบเฮือกสุดท้ายแบบรวยรินแล้วนะคุณผู้ชม